คุณผู้ชมข่าวนี้นะคะขอร้องเพลงก่อนเลยนะคะ
งานแต่งที่ใดเป็นได้แค่แขกรับเชิญ
มาแล้วนะเนี่ย
ได้นะคะต้องร้องให้กับน้องลำเพลิน

โอ้โหบอกว่าเป็นแขกรับเชิญจริงพี่นะคะ
อย่างที่บอกไปค่ะเจอเจ้าตัวที่มาร่วมแสดงความดีกับบ่าวสาวนะคะ

ก็เลยอยากรู้นะคะว่าอ่านแล้วตัวเองล่ะค่ะ
อยากจะมีโมเมนต์แบบว่าแต่งงานบ้างหรือเปล่า

แล้วก็ เอฟ ซี เนี่ยก็ตั้งกองเชียร์ซะเหลือเกินนะคะ

น้องเบลนิพาดาจากคู่จิ้นเป็นคู่จริงค่ะ
งานนี้นะคะหนุ่มลำเพลินบอกกับพี่อ้อม
อ้อมใจผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราเลยนะคะว่า
ตอนนี้ทั้งตัวเองและก็น้องเบลเนี่ยยังเด็กกันทั้งคู่
และรู้สึกว่าสถานะสถานะความเป็นพี่น้องเนี่ย
น่าจะยั่งยืนมากกว่าแฮปปี้สุดนะคะ
เพราะว่าอนาคตไม่แน่นอนเกิดวันนี้คบกับแฟนแล้วอนาคตเลิก
กลัวมันจะจอมองหน้ากันไม่ติดอะไรแบบนี้นะคะ
ก็เลยเป็นว่าตอนนี้นะคะก็ขอโสดไปก่อน
ที่สำคัญลำเพลินยังขอร้องเพลงพี่อ้อมฟังด้วย
จะเป็นยังไงไปฟังหน่อยค่ะ งานแต่งที่ใดเราได้เป็นเกียรติทุกงาน ของตัวเองบ้างอะ ตอนนี้เอาตัวเองให้รอดก่อนครับ ก็รักกัน
น้องเบลล่ะ ฮะ ขยี้จัง

เป็นพี่น้องกันเป็นพี่น้องแล้วก็ทำเพลงด้วยกัน
มีโอกาสไหมล่ะพัฒนา
โอ๊ยเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนครับเพราะว่าน้องยังเด็กน้องยังเด็ก
ก็เป็นพี่น้องกันนั่นแหละก็ดีแล้วครับ
เพราะว่ามันมีความสุขดีครับ
ผมว่าปล่อยให้มันเป็นเรื่องแบบตอบแบบดาราอีก
เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่า นะน่ารักมาก